เรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชมคะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกที่
โดยเฉพาะบริเวณทางแยกข้ามทางรถไฟ

แล้วนึกถึงภาพปกติตอนกลางวันเรายังเคยเห็นเลย

อันนี้กลางคืนช่วงเวลาเที่ยงคืน
แล้วคุณคิดดูนะรถคันนี้มามามามา
จะถึงตรงแยกเกิดอะไรขึ้นไปดูค่ะ
โอ้โห โดนไปแล้วตู้มเลยดูใหม่ดูใหม่ดูอีกที

หมุนคว้างไปเลยแล้วก็เข้าไปพุ่งชนตรงข้างทางเห็นไหมเมื่อกี้

โอ้โหชนไปที่ด้านหน้าเต็มเต็ม
สงสัยอะดิใครอยู่ในรถบ้าง
สงสัยไหมคนขับเนี่ยหรือผู้โดยสารรอดหรือไม่รอด
เหตุการณ์นี้นะคะคุณผู้ชมคะโดยเฉพาะคลิปนี้
ถูกโพสต์โดยทางด้านของนายพิทักษ์พิทักษ์พลตันกิติวัฒน์
เป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลโพรงมะเดือที่อำเภอเมืองนครปฐม
หรือว่าเขาเรียกว่านายกเบสนั่นแหละค่ะ
เอาคลิปนี้ไปโพสต์แล้วมีการระบุข้อความเอาไว้ว่า
ทางข้ามรางรถไฟบริเวณหน้าวัดพรงบเดือ
เมื่อคืนเกิดอุบัติเหตุรถไฟชนรถข้ามราง
ขอให้ทุกท่านสัญจรโปรดระมัดระวังดูให้ปลอดภัยก่อนนะครับ
แต่สรุปคนขับบาดเจ็บเพียงแค่เล็กน้อยนะ
แค่เล็กน้อยเหรอ เพราะ ว่าตอนที่ ชนน่ะเห็นว่าชนตรงส่วนหัวก่อนใช่ไหม เล็ก น้อยค่ะ ใช่ใช่
จุดแบบตรงฝั่งคนขับอะแล้วก็แบบเออ
ถ้าคุณนึกภาพชนตรงประตูเต็มอะเนี่ยเนี่ยดูดิ
อ่ายังโอเคนะคะก็ยัง โดนแค่ตรงนั้นแต่เอาเป็นว่าเรียกว่าคำว่าเคราะห์ดีก็แล้วกัน ครับ

กล้องเพียบเลย ไฟสัญญาณไม่มี ใช่ ไม่มีเจ้าหน้าที่ประจำป้อม มีไม้กั้นแต่แต่อะไร เออ ไม่มี ไม่มี ไม่ปิดถนน ปิดถนน ไม้กั้นแต่ไม่ปิดถนน
เออยังไงอะไม่มีอะไรเลยอะนะคะเหตุการณ์นี้บอกแล้วว่าเกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนนะคะ
เนี่ยค่ะของวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา จุดนี้ทางคามรถไฟนะคะ บริเวณหน้าวัดพรงมะเดื่ออย่างที่บอก

่งหน้าไปภาคใต้ชนกับรถเก่งคันนั้นแหละค่ะ
โชคดีอย่างที่บอกไม่มีใครได้รับอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ
หรือว่าบาดเจ็บสาหัสคนขับบาดเจ็บเล็กน้อย
ใครผิดใครถูกตอนนี้อยู่ระหว่างสอบสวน
อยากให้เป็นอุทาหรณ์ให้คนที่ใช้ทางสัญจรผ่านจุดตัดรถไฟ
เพิ่มความระมัดระวังอันนี้นายกเบสบอกมา
อย่างที่บอกจุดตัดรถไฟตรงนั้นไม่มีไม้กั้นไม่มีไฟสัญญาณ
และไม่มีเจ้าหน้าที่คอยกำกับบอกด้วย